เรื่องของน้องนายนพัฒน์นะคะ

แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าน้องนายเขามีความชอบส่วนตัว
ก็คือเขาจะมีการแบบเก็บภาพเบื้องหลัง

น้องนายเขาจะแอบถ่ายเบื้องหลังไว้หมดแบบทุกช็อตทุกซีนเลยนะ
แล้วแถมเร็วนี้นะคะก็เตรียมเอาภาพมาจัดนิทัศกาล

แต่ว่าจะเป็นเพราะอะไรแล้วจริงจังขนาดนี้
ถึงขั้นจะไปเรียนต่อโทด้านทำหนังเลยหรือเปล่า
รวมไปถึงอีกหนึ่งประเด็นก็คือน้องนายให้สัมภาษณ์มา

ถึงขั้นแบบจับขังไว้ในบ้านเลย
กลัวจะออกไปเจาะแจ๊กกับสาวนะคะ
จริงหรือเปล่าเอาออกมาเคลียร์กันชัดเลยจ้าน้องนายจ๋า
ผมได้เอากล้องฟิล์มตัวเล็กเข้าไปถ่าย
ตั้งแต่วันที่เวิร์คชอปวันแรกยังวันสุดท้าย

ตลอดที่ถ่ายทำเนี่ยก็คือทุกคนจะได้เห็น
ภาพเหล่านี้จะได้เห็นในอีกมุมมองหนึ่ง

เป็นโปรเจคที่ตั้งใจทำมากเลยเริ่ม
นายชอบแซวว่าเนี่ยอย่าโยงผมกับสาวเลยแม่จะไม่ออกจากบ้านเนี่ยมันเรื่องจริงไหมคะ
ก็แบบผมดูหน้าแม่แล้วแบบเป็นมีข่าวเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบ
แต่แม่เขาเข้าใจนะว่าเป็นเรื่องธรรมดาแบบเป็นเรื่องธรรมดาของคนในวงการอะไรอย่างนี้ครับผม
ผมก็แซวเขาเล่นเดี๋ยวแม่ไม่ให้ออกจากบ้านแน่เลย
เขาก็ขำยิ้มผมก็เลยเอามาพูดให้ทุกคนได้ยิน

ไม่มีไม่มีไม่มีเขาเขาไม่เคยห้ามเรื่องอะไรเลยเขาบอกว่าความรักเป็นสิ่งที่ดี
อ่าก็ออกมาเคลียร์กันไปแม่หมูไม่ได้ห้ามไม่ได้กักบริเวณไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
แม่เข้าใจวงการบันเทิงดีเพราะว่าแม่หมูก็อยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้ว
แต่ก็อาจจะแบบว่าเป็นธรรมดาแม่ก็ต้องเป็นห่วงลูกใช่ไหม
เวลาจะออกไปไหนทำอะไรก็ต้องบอกแม่บ้างนะคะ
ใช่นะคะแต่ว่าคอนเฟิร์มว่าเออคุณแม่ก็ห่วงจริงนั่นแหละ
จริงแต่ว่าไม่ได้ขังไว้ในบ้านนะน้องนายเขาก็เอาแซวคุณแม่ขำอะไรอย่างนี้ จ้ะ ค่ะ